นอกจากนั้นนะคะธนบัตรที่ระลึก แปดสิบสี่ พรรษา ห้าหมื่น ฉบับ
นำมาแจกให้กับประชาชนหมดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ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
ประชาชนจำนวนมากเดินทางมาตั้งแต่เช้า
เพื่อรอแลกเหรียญกระสาปที่ระลึก
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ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

ซึ่งกรมธนารักษ์นำมาออกจ่ายแลก
หลังจากที่ประชาชนมีความต้องการเป็นจำนวนมากค่ะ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
จะเปิดให้ประชาชนทุกรายที่เดินทางมาในวันนี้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

และยืนยันว่าเหรียญชุดนี้จะไม่มีการผลิตเพิ่มเติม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
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศา
รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตั้งแต่ธนาคารยังไม่เปิดทำการค่ะ
โดยธนบัตรที่นำมาให้แลก ห้าหมื่น ฉบับถูกแลกหมด
ภายในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ